นะคะ เพราะเชื่อว่าประชาชนจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง
ส่วนทางด้านของประธานของนปช.
ก็ระบุว่าไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม

ค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.
กล่าวถึงการแถลงผลงานรัฐบาลครบหนึ่งปี
ว่ายังไม่เห็นมีผลงานอะไรเป็นรูปธรรม
ทั้งการปฏิรูปประเทศที่คืบหน้าเพียงร้อยละสิบ

แต่พบการทุจริตในโครงการอุทยานราชพักษ์
และปัญหาเศรษฐกิจที่ประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อน

รัฐบาลจะดำเนินการตามที่ได้พูดไว้
ก็บอกว่าทำได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ที่เหลือมันเป็นวาธกรรมทั้งสิ้น
ทุกเรื่องเรายังไม่เห็นรูปธรรมเลยว่า

แค่จ่ายค่าโง่คลองด่านเนี่ยก็

ว่าควรจะหักลบกลบหนี้เพราะว่าเอกชนต้องจ่ายให้กับรัฐ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้าน
หักลบกลบหนี้ก็คือเอกชนยังจะต้องจ่าย
ก็คือลบ เก้าพัน ออกก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้าน
เรายังเป็นเจ้าหนี้อยู่แต่รัฐบาลนี้มุ่งที่จะจ่ายค่าโง่ให้ได้
การทุจริตที่อุทยานราชภัฏเป็นเรื่องที่มิบังควร

ยิ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าขนาดอุทยานราชภักษ์ยังกล้า

ผมเองก็เห็นว่าที่ท่านเคยว่านักการเมือง

ผมไม่เคยบอกว่านักการเมืองดีถูกต้องนะ
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทย
ไม่ขอให้คะแนนผลงานรัฐบาลครบรอบหนึ่งปี
เพราะประชาชนคงได้รับรู้และเห็นว่า
สิ่งที่รัฐบาลเคยพูดไว้เป็นอย่างไร
หวังว่าจะทำได้ตามที่สัญญาไว้
นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

ที่อาจจะเป็นเงื่อนไขของปัญหาตามมา
ขณะเดียวกันควรเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นรอบด้าน
เพื่อปรับปรุงการทำงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ดีขึ้น
เช่นเดียวกับนายเกียรติสิทธิอมรรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ไม่ขอให้คะแนนผลงานรัฐบาลเช่นกัน
โดยบอกว่าขอให้ประชาชนเป็นผู้ให้คะแนนจะดีกว่า
สิ่งที่ยังเป็นห่วงก็คือการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่อยู่ในระดับต่ำ

อยากทราบว่านโยบายด้านเศรษฐกิจมีอะไรเป็นปัญหา

เพราะวันนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมค่ะ